เอามาดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่หนองแขมนะคะ
เมื่อวานนี้ค่ะผู้รับเหมาก่อสร้างนะคะถูกมือยิงค่ะ
ยิงเสียชีวิตคาที่เลยนะคะตอนนี้ตำรวจรู้ตัวแล้ว
เตรียมขออนุมัติศาลออกหมายจับส่วนปมเนี่ยคาดว่าน่าจะเกิดจากเรื่องบาดหมางส่วนตัวนะคะ
จากเหตุการณ์ที่มีผู้ถูกยิงเสียชีวิตภายในลานจอดรถข้างโรงงานนาโกย่า
ถนนเรียบคลองภาษีเจริญฝั่งใต้นะคะซอยสามแขวงและเขตหนองแขม
ตำรวจสนหนองแขมเดินทางไปตรวจสอบค่ะพร้อมกู้ภัยนะคะ
ที่เกิดเหตุไปพบศพนายจำลองบรรจงเกรดมาณอายุทยานะคะ
อายุสี่สิบห้าปีเป็นอาชีพผู้รับเหมาก่อสร้างพอไปถึงเนี่ย
สภาพศพก็คือบาดแผลมีบาดแผลถูกยิงด้วยอาวุธปืนไม่ทราบขนาด
ที่ลำตัวสี่นัดนอนเสียชีวิตนอกจากนี้ตำรวจพบปลอกกระสุนตกอยู่ที่เกิดเหตุสิบปลอกค่ะ
เบื้องต้นตำรวจทราบตัวผู้ก่อเหตุแล้วนะคะ
ชื่อว่านายชานุเทพนุ่นแป้นหรืออดุล
อายุห้าสิบเจ็ดปีค่ะเป็นผู้รับเหมาเหมือนกันเลย
ซึ่งหลังเกิดเหตุขี่รถจักรยานยนต์

ตอนนี้นี่คือโฉมหน้าของผู้ก่อเหตุก็คือมือยิงเนี่ยนะ
จากการสอบปากคำนายประเทืองเมฆสุขใสอายุหกสิบปี
คนขับรถจักรยานยนต์รับจ้างใกล้ที่เกิดเหตุบอกว่า
ที่เกิดเหตุเป็นพื้นที่สำหรับการจอดรถ
และที่พักของผู้รับเหมาก่อสร้าง
ก่อนเกิดเหตุกำลังพักอยู่ใกล้กับจุดเกิดเหตุ

ตอนนั้นนายจำลองอยู่ในอาการมืนเมาด้วยเขาสังเกตเห็นแบบนี้นะ
แล้วก็มีปากเสียงกับนายชานุเทพมือยิง
ที่กำลังนั่งกินข้าวกับภรรยาและลูกสาว

ใช้อาวุธปืนที่พกมากระหน่ำยิงนายจำลองหมดแม็กซ์เลยนะคะ
และหลังจากนั้นก็รีบหลบหนีไปเลยค่ะฟังเสียง

รองผู้กำกับการสอบสวนสถานีตำรวจนครบาลหนองแขม

บอกว่าหลังจากที่รู้ตัวมือปืนและพนักงานสอบสวน

เตรียมขออนุมัติศาลออกหมายจับ
พร้อมทั้งประสานเจ้าหน้าที่ฝ่ายสืบสวน
ตรวจสอบสถานีขนส่งต่างที่คาดว่ามือปืนจะหลบหนี
รวมทั้งไปตรวจสอบดูที่พักด้วยนะคะ
คาดว่ามือปืนจะไปหลบซ่อนตัว
เบื้องต้นยังไม่มีการประสานเข้ามามอบตัวด้วย
สาเหตุเนี่ยตำรวจบอกว่าเกิดจากนายจำลองผู้ตายและนายชานุเทพ
เคยมีปากเสียงกันรุนแรงก่อนหน้านี้มาแล้วหลายครั้ง
กระทั่งก่อนเกิดเหตุนายจำลองมีอาการเมาสุรา
ก็คือผู้ตายเนี่ยนะคะนายจำลองมีอาการเมาสุราเดินเข้ามานายชานุเทพ
ซึ่งกำลังกินข้าวอยู่กับลูกกับเมีย
และหลังจากนั้นก็มีปากเสียงกันรุนแรงนายชานุเทพอดใจไม่ไหว
ใช้อาวุธปืนกระหน่ำยิงนายจำลองกว่าสิบนัด
จนเสียชีวิตคาที่ค่ะ